สัมผัสโฮมสเตย์ชุมชนน่าอยู่ ท่องเที่ยว เก้า จุดเรียนรู้กลางชุมชน
แล้วจะรักแล้วจะหลงมนต์เสน่ห์วิถีคนอยุธยา ชุมชนประชารัฐสีชมพูสัปดาห์นี้